ไปดูเหตุการณ์เพลิงไหม้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมากันบ้าง
มีคุณลุงเจ้าของบ้านท่านหนึ่งเขาก็ลงไปที่หน้าบ้าน
สตาร์ทเครื่องรถยนต์เป็นการวอร์ม
สักพักไฟลุกพลึบไหม้จากรถลามไปไหม้บ้านทั้งหลังเลยฮะ

พบบ้านเป็นบ้านไม้สองชั้นถูกเพลิงวอดทั้งหลังไปแล้ว

เหลืออะไรแล้วอะครับนะฮะที่ข้างบ้านมีรถเก๋งจอดอยู่

ในพฤษคงแสงวุฒิอายุหกสิบปีบอกว่า

ลูกชายนอนอยู่ที่ชั้นล่างของบ้านลุงเนี่ยออกมาหน้าบ้าน

วอร์มเครื่องเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าจอดไว้แล้วไม่สตาร์ท

ก็ใช่คือเขาต้องมีการวอร์มก่อนใช้งานนั่นแหละ

การเหยียบคันเร่งไม่ขึ้นด้วยกับสตาร์ทไปเหยียบบึ้นลองดูหน่อยนะฮะ
จากนั้นติดเครื่องอยู่นะแล้วก็เข้าไปในบ้านทำความสะอาด
รู้สึกเอ๊ะทำไมมันร้อนผิดปกติล่ะ
เปิดหน้าต่างดูโอ้โหไฟลุกไหม้แล้วอะครับ
ไหม้รถทั้งคันเลยมันมาจากท้ายรถก่อนบริเวณช่วงถังน้ำมัน
แล้วแน่นอนมันมีถังน้ำมันมีน้ำมันอยู่ลูกไฟมันก็ลามไปที่หลังบ้าน
เข้าไปที่หน้าบ้านลุกลามไหม้ชั้นล่างขึ้นชั้นบนหมดเลยครับ
ด้วยความตกใจก็พยายามจะปิดหน้าต่างบ้านไม่ให้ไฟมันลุกเข้ามาในบ้าน
แต่ว่าไม่ไหวไฟมันลวกมือมือขวาคุณลุงก็บาดเจ็บด้วย
แล้วก็ตะโกนเรียกลูกชายที่นอนอยู่ให้ตื่นรีบหนีออกมาก่อน
แล้วก็พยายามช่วยกันหานงหาน้ำไปดับไฟแต่มันก็ดับไม่ทัน
ก็เลยประสานกู้ภัยไปแต่ว่ากว่ากู้ภัยจะมาบ้านก็วอดไปหมดแล้วนะครับ
ส่วนสาเหตุก็น่าจะเกิดจากรถที่มันเก่าสายไฟเองชำรุด
แล้วก็เกิดความร้อนเป็นประกายไฟลุกลามขึ้นไปถังน้ำมัน
แล้วมันก็เกิดไฟไหม้ขึ้นมาลุกลามไปที่บ้าน
แล้วก็ไหม้ทั้งรถทั้งบ้านเสียหายหมดแบบนี้เลยนะครับ